เป็นเรื่องที่ไม่ควรจะเกิดเลยโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับบุคลากรทางการแพท
ซึ่งเป็นด่านหน้าสู้รบกับโควิดนะคะด้วยความเสี่ยง
แต่ว่าเงินค่าเสี่ยงภัยของเขาเนี่ยค่ะเชื่อไหมคุณผู้ชมถูกโกงไปคุณผู้ชม
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดกำแพงเพชรนะคะมีการโกงเงินค่าเสี่ยงภัย
มูลค่ากว่า สิบสอง ล้านบาท ถูกยักยอกไปจนหมดเกลี้ยงทั้งบัญชี
ทั้งบัญชีเนี่ยเหลือแค่ เจ็ดสิบเก้าบาทสามสิบเอ็ดสตางค์เท่านั้น
ล่าสุดนะคุณผู้ชมเจอตัวผู้กระทำผิดแล้ว
เป็นใครรู้ไหมคะเป็นนักวิชาการการเงินและบัญชีคุณนัทพงศ์
ตอนนี้เขาเตรียมดำเนินคดีให้ถึงที่สุดเลยค่ะ
วันที่ หก สิงหาคมที่ผ่านมาในแพทย์ปริญญานาคปุณบุตรในแพทย์สาธารณสุข
จังหวัดกำแพงเพชรเปิดเผยเรื่องนี้ค่ะบอกว่า
มีการโกงเงินค่าเสี่ยงภัยโควิด สิบเก้า ของบุคลากรทางการแพทย์จริงนะคะ
เข้าไปตรวจสอบดูพบว่าเดือนกรกฎาคมมีเงินจำนวน สิบสองล้านเจ็ดแสนสามหมื่นแปดพันสี่ร้อยสิบห้า บาท
ห้าสิบสาม สตางค์ที่โอนจากกระทรวงสาธารณสุขถูกโอนเข้าในบัญชีของนางวิสาอ่ำพุทธ
อายุ สามสิบแปด ปี เป็นนักวิชาการเงินและบัญชีสำนักงานสาธารณสุข
ซึ่งล่าสุดเปลี่ยนนามสกุลใหม่นะคะก็คือนางวิสาคูลศิลป์โอนเข้าไปสามบัญชี
สั่งให้ผู้กระทำผิดออกจากราชการและแจ้งความดำเนินคดีตามกฎหมายแล้วนะคะ
ซึ่งเรื่องนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชรก็เตรียมเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบต่อไปค่ะ
ในการสอบข้อเท็จจริงนั้นนะครับ ก็ถ้า ในกรณีที่สอบเพื่อให้ได้ที่มาที่ไปของจำนวนเงินนะครับ
แล้วก็ต้องหาผู้รับผิดชอบทางแพ่งหรือเรียกทางละเมิดนะครับต่อไปนะครับ
ในส่วนที่สองถ้าการสอบนั้นนะครับเกี่ยวยงนะครับ
ในระดับขั้นตอนหรือเกี่ยวข้องกับข้าราชการท่านใดนะครับก็คงจะต้องดำเนินการทางวินัยต่อไปครับ
กระทรวงสาธารณสุขนะครับซึ่งรับรายงานเช่นเดียวกัน
ก็จะดำเนินการเยียวยากับบุคคลที่ต้องได้รับค่าตอบแทนต่างๆนะครับ
เรื่องนี้เรียกว่าร้ายแรงจริงนะคะเพราะว่าโกงเงินค่าเสี่ยงภัยของบุคลากรทางการแพทย์เป็นหลักสิบสองล้านนะคะ
ความคืบหน้าทางคดีพันตำรวจโทไพศาลวรรณชัยสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองกำแพงเพชรบอกว่า
พบเส้นทางการโอนเงินตั้งแต่เดือนมกราคมจนถึงเดือนกรกฎาคมเข้าบัญชีหลักพันจนถึงหนึ่งล้านบาทเข้าแบบต่อเนื่องต่อเนื่องเลย
แล้วก็มีการถอนออกเป็นระยะเหมือนกันนะคะ ยอดสุดท้ายในบัญชีหลักเนี่ยมีเงินเหลือ เจ็ดสิบเก้าบาทสามสิบเอ็ดสตางค์
ตำรวจก็สั่งอายัดบัญชีทั้งหมดและตั้งข้อหาความผิดฐานเป็นเจ้าพนักงานมีหน้าที่รักษาทรัพย์แต่กลับเบียดบัง
เอาทรัพย์ไปเป็นของตนโดยทุจริตและเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริต
แต่ก็ยังเรียกผู้กระทำผิดมาแจ้งข้อกล่าวหาไม่ได้นะคะเพราะว่าเป็นการทุจริตของหน่วยงานภาครัฐ
ก็ต้องส่งให้ทางปปชชี้มูลความผิดเพื่อดำเนินคดีต่อไปค่ะ
ตอนนี้สำหรับตัวผู้กระทำผิดก็เก็บตัวนะคะเก็บตัวอยู่ที่บ้าน
ถ้ามีการหลบหนีตำรวจก็จะออกหมายจับทันทีค่ะ